เบนซินบวกหนึ่งบาทต่อลิตรไปแล้วคุณวราพร
วันนี้ใครที่เติมน้ำมันนี่ก็ปาดน้ำตาไปด้วยนะคะ

บางคนขี่ขับรถยนต์นะ

โอ้โหต้องประหยัดกันหน่อยต้องประหยัดกันหน่อยค่ะ

ร้านทองคึกคักจริงนะคะ

วันนี้ราคาของน้ำมันเนี่ย
ปรับตัวขยับตัวเพิ่มขึ้น

ต้องยอมควักกระเป๋าในการเติมครับ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ในการตรวจสอบ
ราคาน้ำมันหน้าปั๊มอยู่นะครับ
ว่าคุณผู้ชมคนที่เข้าไปเติมน้ำมันเนี่ย

ท่านหนึ่งบอกว่าการปรับราคาของน้ำมัน

ตกวันละสามร้อยบาทเมื่อหักแล้ว

รัดเข็มขัดซะเอวเนี่ยกิวแล้วนะฮะ
แต่ก็ไม่สามารถที่จะโอ้โห

ในการที่จะใช้ชีวิตประจำวัน

เติมได้นิดเดียวนะครับเพราะราคาน้ำมัน
เพิ่มสูงขึ้นนะฮะแล้วก็ตอนนี้ผู้
สารที่มาใช้บริการวินก็น้อยลง

อะไรก็ลำบากไปหมดนะฮะ คนขึ้นบินนี้ได้น้อยมากครับช่วงนี้ก็ติดโควิดเยอะด้วย จากเราเติม
ต็มถังเท่าไหร่ครับเมื่อก่อน เต็มถังเมื่อก่อนยังประมาณสักร้อยนึงนะครับเต็มถังแล้วครับ น่าจะร้อยกว่าแล้วครับ เกินครับกว่าจะเต็มถังก็ แล้วตอนนี้นะครับ หักกำไรแล้ว
ต่อวันช่วงนี้เป็น ความเดือดร้อนยังไงบ้างครับ ครับรายได้น้อยมากครับ รายได้ไม่ได้เท่าที่เคยได้ครับ

นะครับ

ในส่วนของกลุ่มคนขับรถยนต์รับจ้าง
ก็บอกเหมือนกันได้รับผลกระทบอย่างหนักนะครับ
ผู้ประกอบอาชีพนี้บอกว่าโอ้โหราคาน้ำมันที่ขยับตัว
ทำให้ต้องแบกต้นทุนน้ำมันที่สูงขึ้น
แต่ค่าจ้างรายได้มันเท่าเดิมหรือไม่ก็ลดลงด้วยซ้ำ
หากเป็นไปได้ฝากถึงท่านนายกรัฐมนตรีครับ
คุมราคาเหลือน้ำมันลิตรละยี่สิบห้าบาทได้ไหม
โดยเฉพาะดีเซลเนี่ยนะฮะเพราะดีเซลตอนนี้ ยี่สิบเก้า
บาทเก้าสิบสี่สตางค์แล้วนะฮะ
เล็กน้อยก็ได้ช่วยคุมกันหน่อยนะครับ
จ้างก็ไม่มาจอดนั่งรอแง่วกันอยู่เนี่ย

หังแหน่งเศรษฐธิภาคส่งรถข้า
นู่นค่านี่มาก็ไม่ใช่จะไม่มีแล้ว
เวลาค่าขนส่งมันก็ถูกอยู่แล้วอะทุกวันนี้
คนก็ตกงานเยอะ คนจะไปจ้างก็น้อย

จะล้วงจะควักเงินในกระเป๋าไม่มีให้ล้วงแล้วนะฮะ
ส่วนที่ปั๊มน้ำมันปตทสาขาดอนขวางที่อำเภอเมือง
จังหวัดนครราชศรีมาทีมข่าวของเราก็ไปสำรวจตรวจสอบเหมือนกันนะครับ
โดยประชาชนที่มาเติมน้ำมันอย่างเมื่อกี้คุณพี่ประเวทวรรณพันธ์
รับเลยว่าได้รับผลกระทบจากการเติมน้ำมัน
เพราะคือต้องเดินทางพาพ่อไปฟอกไตสัปดาห์ละสองครั้ง
และปกติเติมน้ำมันสัปดาห์ละ หนึ่งพัน บาท
แต่ตอนนี้ราคาน้ำมันขยับสูงขึ้น
จำเป็นต้องขายข้าวในยุ้งเพื่อเป็นค่าน้ำมันแทนแล้ว
เพื่อที่จะพาคุณพ่อไปฟอกไตที่โรงพยาบาลนะฮะ
เนี่ยค่ะก็คือระลอกแรกจากผลกระทบ
จากราคาน้ำมันที่ปรับตัวขึ้นนะคะ ครับ

ทีมข่าวของเราตรวจสอบราคาน้ำมันให้คุณผู้ชมนะครับ
ตั้งแต่วันที่ ห้า มกราคม หกห้า ต้นปี
ครั้งนั้นเป็นการปรับครั้งแรกในรอบปีนะฮะ ค่ะ
พบว่าผ่านมาสามเดือนคุณมาถึงเดือนมีนาคม

ปรับราคาน้ำมันเพิ่มไปแล้วสี่ครั้ง
จนกระทั่งตอนนี้นะฮะกลุ่มเบนซินที่มีการปรับราคาแล้ว

ตกใจไหมครับคุณวราพร
ตกใจมากนะครับโอ้โหอยู่ที่นี่สี่สิบหกบาทเจ็ดสิบหกสตางค์ต่อลิตรละ

มาเจ็ดบาทหกสิบสตางค์นะคะ

ขึ้นมาทั้งหมดตั้งแต่มกราคมก็เจ็ดบาทกว่านะครับ
แล้วก็บรรดาดีเซลเนี่ยนะฮะ

ก็ยังอยู่ที่ ยี่สิบเก้าบาทเก้าสิบสี่ สตางค์
ตอนนี้ภาคขนส่งก็บอกว่าไม่ไหว ยี่สิบเก้า
บาทเก้าสิบสี่จะสามสิบก็ไม่ไหวเหมือนกันนะฮะ
ใช่ค่ะก็อีกไม่นานก็น่าจะสะท้อนมาในราคาสินค้า
ใกล้ตัวในชีวิตประจำวันที่เราใช้กันอยู่ด้วยนะคะ ใช่ครับ